รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

นี่ ฉันว่าเปิดไป car care เป็นอย่างอื่นไหมเจ๊ ทำไมอะ
นี่ฉันนั่งมาเนี่ยลูกค้าเนี่ยมันไปไหนกันหมดเนี่ยฮะเจ๊ เจ๊
จริงตอนแรกอยากเปิดเป็นคาแคร์นะ
แต่เจ๊ไม่ชอบอะไรที่มันค้างคา

พูดถึงเรื่องรถนี่รู้สัญญาณป้ายจราจรกันไหมเนี่ย

พ่อฉันนี่เป็นจราจรเก่า

แหมถ้าพ่อแกไม่ตายนะบอล
จะบอกพ่อแกให้แก้ไขป้ายจราจรหน่อย

ก็มาตอนเย็นเนี่ยฉันมอเตอร์ไซค์ล้มเกือบตายอะ

ขับไม่ดีเหรอ เออล้มเรื่องอะไรอะ
ก็ขับมาช้าๆแต่ป้ายอะมันพาล้ม

ก็มันเขียนไว้ว่าโค้งอันตราย

ฉันก็เลยไม่โค้งไงขี่ตรงลงข้างทาง
ไปเลย
โค้งอะโค้งอันตราย

คุณเนี่ยควรจะขับค่อยๆขับค่อยๆ
ค่อยๆไม่ใช่คุณตรงไป

ระหว่างไฟแดงกับไฟเขียว
คนชอบไฟอะไรมากกว่ากัน
ง่ายๆก็ชอบไฟเขียวเนี่ย เออ

ไฟเขียวขับเร็วขับเร็วขับเร็ว
ฉันขับรถแหกด่าน เฮ้ย เราแหกด่านจริงปะล่ะ จะแหกด่านได้
ไงอะพี่ ก็ป้ายมาเขียนหยุดตรวจ ทำไม
ก็นึกว่าวันนี้เขาไม่ตรวจ ขับเลยเลย เราก็เลย ใช่แล้วเขาควรจะเขียน
ว่ายังไง วันนี้ยังตรวจอยู่นะอีตาบ้า
จะได้จอดให้อะเนาะ เอ อ แล้วก็หาว่าขับหนีอะไรอย่างงู้น ฮะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เจ๊ เห็นบอกว่าเมื่อวาน

เจ๊นะสับสนกับเรื่องป้ายมากเลยเมื่อวานนะเจ๊ไป
หาหมอ หมอนัดเจ๊ตรวจภายใน เจ๊ก็เอ๊ะไปก็ตรงเวลา พอไปถึงอะสุด

ก็ป้ายหน้าร้านมันติดไว้ว่า

สุดท้ายเจ๊ก็เลยไม่ได้ตรวจเลยอะ
เนี่ยป่านนี้ หมอเป็นไงเฮ้ย เฮ้ย ฉันตรวจให้ไหมเจ๊

เก่งฉันนึกว่าเขียนว่าให้กิน

กิน ซื้อมาไหมนะ ให้หมากูกิน

อะไรวะเนี่ยนะนิดหน่อยโวยวาย
นี่นครเขาอยู่กันนะเขาบันเทิงกันมากเลย

คำดาวคำดาวอย่าเพิ่งเดือด

อะเอาไก่อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊สั่งมาให้

โดนัล แมคโดนัลด์
มีเซตไหนบ้างคะเอาเซตที่ถูกที่สุดอะค่ะ
เหรอคะแล้วเซตไหนราคาถูกที่สุดล่ะคะ

เป็นไงเจ๊ เขาบอกว่าโทรผิด สรุปเจ๊ไม่รู้เบอร์หรอก
คุยกับใคร เขาบอกว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดอะ
เจ๊ไม่ต้องโทรไปหรอก ถามพวกฉันก็ได้
ฮะ ฉันสั่งกินประจำอะ
ไม่ใช่หน้าตาเราไม่น่าสั่งกินประจำ

อะถ้าสั่งกินประจำรู้ไหมว่าเซตไหนราคาถูกสุด

ราคา ไม่แบบไหนดีจะกินแบบไหนนะ เออเลือกมาก่อน
แล้วแบบไหนราคาถูกที่สุด
ไก่สุด work หนึ่ง สอง ไก่สุด work สอง สาม ข้าวปลาแซ่บโบสุด work
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา
หลังจากเมื่อวันนี้เปิดตัวคุณพิมผู้เข้าแข่งขันคนใหม่จากทางบ้าน
พร้อมด้วยคำถามข้อแรกกับผลิตภัณฑ์ขจัดคราบ
ไม่รู้ว่าคุณพิมจะต้องสะดุดตั้งแต่ข้อแรกหรือว่าจะสามารถผ่านไปได้ฉลุย
ไปลุยกันต่อเลย
พี่เบิร์ต เอ้า ยี่สิบ สี่สิบ

นี่จะงงบ้าเลยเห็นเห็นนั่งนับสักพักแล้วก็มีอยู่สี่สิบเนี่ย
ก็ใช่ไงเพราะมีสี่สิบถึงต้องนับ

นับไปเรื่อยๆเผื่อมันจะเพิ่มขึ้นมา
โอ้ย คนละ นี่ นับตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้ก็ยังเหลือสี่สิบเท่าเดิม
ก็ทำงานทำมาหากินเงินมันจะได้เพิ่มขึ้น

อย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่ว
อย่ามั่วไปยมุก อย่าสุกก่อนหาม
เอออย่าถามคนข้างบ้าน

เออ อย่าสุขจนลืมตัว

อุ๊ยตายแล้ว อันหลังนี่โดนใจมาก พูดซะอยากมี

อะถ้าอยากรวยอะ เฮ้ย มีคาถาเงินล้านให้

สามจบ นะโมสามจบ
โอเค ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ออกไปทำงานแค่นั้น
อ่า ซื้อ
อะไรอะ ดูดมา เต็มเลย ไปทำอะไร มาเหนื่อยฮะ โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่ ทำงานบ้านน่ะดิบ้านหลังใหญ่ใหญ่

ใช่ เป็นคนใช้ค่ะ เป็นเจ้าของบ้านเหรอฮะ

อ้าว เขาใช้หนูทำทำงานบ้านทั้งหลัง แล้วหนูจะทำคนเดียวไหวไหม
หนูเอาแค่ขวดเดียวขวดที่ถูกที่สุดอะ

สวัสดีครับ คุณพิมพ์
เวลาพูดพูดพูดยังไงประชาสัมพันธ์

แบบใน ห้างอะค่ะ เขาไม่ใช่ผู้ประกาศอะ ฮะ เจ๊ลอง พูดแบบในห้างให้น้องดูหน่อย
ติงติงตัง
ติงติงติงติง
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
ขณะนี้ ห้างของเรา

ใจเย็น หลังไม่หมดเลยสิ แต่ไม่

กรุณาไปเลื่อนรถให้เราก่อน

จะเอาจักรยานออกไปปั่นเล่นค่ะ
พี่ก็พูดได้

เลิศเอ้ยทำไมพูดไป
แล้วอะ
และนี่คือมิสเตอร์มัสเซิล
น้ำยาขจัดคราบหินปูนสุขภัณฑ์ครับผม

น้ำยากำจัดคราบไขมันในครัว

เพราะว่าเป็นน้ำยาขจัดคราบในห้องน้ำครับผม
แค่ฉีดแล้วก็เช็ดแค่นี้เอง

ต้องกังวลค่ะนี่คือคำถามแรกเท่านั้นเอง

ขอบคุณค่ะ เอาล่ะคุณพิม

ถ้าแพงสุดเนี่ยพิมว่าน่าจะเป็นอันนี้
เพราะว่ามันเป็นหัวแบบฉีดๆอะค่ะ

ในห้องน้ำเนี่ยมันก็แค่แบบ น้ำธรรมดาค่ะ
แต่อันนี้คือขจัดคราบความมัน

ค่ะ โอ้ เนี่ยเขาก็จัดความมันนะคุณ ครับผม

พิมขอตอบข้อหนึ่งค่ะ
อ้าววิเคราะห์อันนี้แล้วทำไมมาตอบอันนี้ล่ะคะ
เพราะว่าอันนี้มันแพงสุดไงคะ อัน นี้ก็ต้องถูกที่สุด อ๋ อ
มีหัวฉีดนี่แพง โอเคงั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะ

น้ำยาขจัดคราบหินปูนเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้น

แต่คำถามของเราน่ารักค่ะเพราะว่าคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

นะครับ ไหน นั่นอะไร นี่แฟนเหรอ
เป็นแฟนอีกแล้ว ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
หอมแก้มดูดิ ใช่ต้องหอมแก้มเอาเนี่ย
ไม่เชื่อพี่ตีเอ้าพี่พี่ตีไม่กล้าดู
ใครไม่กล้า ถามน้องเขาก่อน พี่อะไม่กล้า
เขาว่ากล้าอยู่แล้ว พี่กล้าว่าใจถึงว่าโถูป๊อต

กลับมาที่นี่ดีกว่าเนี่ยส่วนผสมของน้ำเนี่ย
โอ้ โห เลย เอ้ยปากเลย โอ้โห นี่คือ น้ำจิ้มซีฟู้ด
พริก ไปกันพอแล้วพี่ดู หมดแล้ว นี่คือพริกเขียวนะฮะ
โอ้ยตู้ชุลมุน

อันนี้กระเทียมหนึ่งพวง เฮ้ย ก็อ่าถูก
แล้ว พวงใหญ่ด้วย ราคาถูกที่สุด ค่ะ

อันนี้น่าจะถูกกว่าเพราะเวลาไปจ่ายตลาดก็ต้องรู้ค่ะ
มะนาวครับผมมะนาวแป้นนี่สิบลูก ค่ะ

เดี๋ยวนะไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียง

อ้าวพริกแพง
น นั่น เออคนดูกลับแล้ว เอา

เครื่องทำน้ำจิ้มทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

กระเทียมมันเป็นค่อนข้างพวงใหญ่เนาะ ค่ะ
พริกอะค่ะ พิมจะเคยซื้อที่มันเป็นจาน

ซึ่งซึ่งมันก็แบบมีนิดเดียว

พิมว่าอันเนี้ยมันไม่น่าจะใช่

แล้วคุณพิมคิดว่าอะไรถูกที่สุด
พิมคิดว่าระหว่างสองอันนี้

คุณพิมเลือกมะนาวเป็นของที่ถูกที่สุด

พริกเขียวหนึ่งกิโลกรัมที่คุณพิมไม่ได้เลือก

ห้าสิบ ห้าสิบนี่ถือว่ายังไม่แพงมากนะมาที่
กระเทียมหนึ่งพวงใหญ่ ราคาอยู่ที่

และนี่คือสิ่งที่คุณพิมพ์เลือก
มะนาวแป้นสิบลูกราคาอยู่ที่

มะนาวแป้นเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะคุณพิมค่ะ

เพราะว่านี่คือผลิตภัณฑ์ทาขนมปังค่ะ
อันแรกนี่คือนูเทลล่าเฮเซลนัท
บดผสมโกโก้ สองร้อย กรัม

อะไรครับ นี่คือ Tesco Finest
แยมราสเบอรี่สามร้อยสี่สิบกรัม
และอีกอันหนึ่งค่ะเขาคือเบสฟู้ด
เนยเทียมสูตรรสหวาน สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม
คำถามข้อนี้มูลค่า แปดพัน บาท

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

เพราะโดยปกติจะไม่ค่อยซื้อแบบนี้
เป๊กชอบซื้อเอาไปทา

ทำไมอะเขาเขาทาขนมปังไปทาตัว ทำไม อ้าว
แล้วทาตัวระหว่างวันเราก็หิวแล้วก็เลียตัวเอง

ราสเบอร์รี่มันไม่ได้มันไม่ได้มีในไทยหรือเปล่า
หรืออาจจะต้องนำ เข้า แล้วเขาเป็นขวด แก้วนะพี่ตี

นูเทลล่าเนี่ยพิมเคยไปกินเคฟค่ะ
แผ่นหนึ่งอะค่ะเขาใส่ให้นิดเดียวแต่คือแพงมาก

พิมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะแพงเหมือนกัน
งั้นตอบได้เลยไหมคะ ตอบได้เลยค่ะ
มิมขอเลือกเป็นข้อสามค่ะ ค่ะ
เป๊กจะเฉลยที่สินค้าที่คุณไม่ได้เลือก

หนึ่งร้อยสิบห้าบาท
อันต่อมาค่ะที่คุณพิมไม่ได้เลือกค่ะ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะขอให้แพงขึ้นอีก
บาท ดิ่งลงมาหน่อยหนึ่งพี่ตี

ต้องถูกกว่า หนึ่งร้อยห้า บาทค่ะ

ถูก ถูก ถูก
ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่

เนยจากเบสฟู้ดเป็นสินค้าที่ถูกที่สุด ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะพี่ตีคะ แปดพัน บา ท โอ้โห ต่อ

ข้อต่อไปค่ะมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก อยู่ทางนู้นค่ะ

มีเซนตาคลอสเข้ามาในบ้านเราแล้วเอาของขวัญมาให้เรา
เขาบอกไงให้เปิดประตูบ้านไว้ให้ให้เปิดหน้าต่างไว้ พี่เชื่อไหมผมเปิดไว้ด้วย

โอ้โห เข้ามาจริงๆ

เขาเรียกว่ายกเขาครับคุณบอล
ว่าแต่ว่าคำถามข้อต่อไป
แก๊งป่วนจะนำมาให้คุณพิมทายราคาจะเป็นอะไร
ช่วงหน้ามาฮากันต่อ